ช่วงนี้มาดูเรื่องเหลือเชื่อเรื่องมหัศจรรย์
เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะชาวบ้านเขาแตกตื่นค่ะ
แตกตื่นไปกราบสรีระสังขารอาจารย์ชมหรือว่าพ่อท่านชมที่วัดโพเสด็จนะคะ
หลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้วสองปีคุณผู้ชมเชื่อไหม
เส้นผมเล็บยังงอกอยู่เลย ลักษณะยังเป็นปกติอยู่เลยนะคะ
เนี่ยค่ะเก็บสรีระของท่านไว้ในโรงแก้วแบบนี้นะคะ
นี่เป็นสรีระสังขารของพระครูโพธิสารประสาทหรือพ่อท่านชมค่ะ
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโพเสด็จจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่คณะศิษยานุสิตร่วมกันนำออกมาจากโลงแก้ว

ในการประกอบพิธีทำบุญครบรอบการมรณภาพสองปี
แต่สิ่งที่ทุกคนตกตะลึงและแปลกใจ
แม้สังขารของพระอาจารย์ชมจะแห้ง
แต่เส้นผมที่ศีรษะหนวดเครารวมถึงเล็บมือเล็บเท้า
งอกได้ยังไงงอกเหมือนคนปกติเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะผมออกมาเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ

ประชาชนที่นับถือพอทราบข่าวหลั่งไหลมากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อนะคะ
และบ่นเสียดายที่ไม่ได้มาร่วมในการเปลี่ยนสบงจีวรให้พระอาจารย์ชมปีนี้
ผู้คนที่เข้ามากราบสการะสรีระสังขารค่ะ

เอาเลขพศที่ท่านเกิดเลขพศที่ท่านอุปสมบท
เลขพศที่ท่านมรณภาพไปตีเป็นเลขเด็ดเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งงวดนี้หนึ่งมิถุนายน
จัดไปฮะจัดไปนะคะพระอาจารย์ชมค่ะ
เกิดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบอายุแปดสิบเอ็ดปีกับอีกห้าเดือน
เข้ารับการอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด รวม ห้าสิบสี่ พรรษา
มรณภาพหรือละสังขารในวันวิสาขบูชาเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ณเตียงคนไข้หมายเลขห้าที่โรงพยาบาลนครพัฒน์ค่ะ